มีข้อมูลข่าวสารเยอะนะครับ
แต่เชื่อว่าเรื่องที่ท่านติดตามกันอยู่ก็คือ
ความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของเด็กทั้งสามคนนะครับ
หลังจากที่ตกลงมาจากอาคารสี่คน

นอกจากเรื่องอาการของน้องทั้งสี่คนแล้วนะฮะ
มันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
หลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่องราวระหว่างคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
ใช่ค่ะก็เป็นประเด็นปัญหาระหว่างพ่อแม่ของเด็กทั้งสี่คนนี่แหละค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ในรายการถามตรงตัวนายมาเชล
พ่อของเด็กที่เป็นชาวสวิสเตอร์แลนด์
แม่ของเด็กก็ได้มีการสัมภาษณ์สดผ่านทางรายการด้วยนะคะ
แล้วก็ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับพ่อของเด็กหลังจากจบรายการด้วย
ของเด็กก็ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวต่างค่ะ
ที่บอกว่าพ่อทำร้ายลูก

แม่ก็ต้องหอบลูกไปเลี้ยงดูไปอยู่เอง
พ่อไม่เคยส่งเสียดูแลลูกทั้งสี่คนเลย
ประเด็นต่างเหล่านี้ค่ะก็ได้มีการออกมา
พยายามชี้แจงกันผ่านสื่อจากทั้งสองฝ่าย
แต่ทั้งทางฝั่งคุณแม่และฝั่งพ่อยังให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน

จากเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เป็นห่วงอนาคตหลังจากนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ

ผมก็ได้คุยกับคุณแม่ของน้อง

แม่ก็บอกว่าไอ้ข่าวที่ออกมา
ที่มีการให้ข้อมูลกันว่า
น้องดีดี้ลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดขวบ
บอกว่าวันนั้นไปทำแบบนั้นแบบนี้คุณแม่ยืนยันว่า
น้องยังไม่ได้ให้การอะไรเลยนะ ใช่ค่ะก็ยังเป็นประเด็นที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ต้องรอน้องให้การแบบชัดเจนก่อน

พูดก็พูดนิดหน่อยซึ่งยังจับใจความไม่ได้นะครับ
เอาเรามาไล่เรียงดูหน่อยนะครับว่าความคืบหน้าของแต่ละเรื่องวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เริ่มต้นด้วยการไปที่ที่เกิดเหตุก่อนก็แล้วกันนะครับ
ที่เกิดเหตุก็คืออาคารที่ทำเป็นหอพัก
ชื่อว่าเกษีนะฮะก็เขาแบ่งเป็นหลายอาคารด้วยกันนะครับแบ่งเป็นห้องเช่านะครับ
อยู่ในซอยรามคำแหงสามสิบสี่เป็นหอพักที่เด็กทั้งสี่คน
ตกลงมาจากห้องพักชั้นสี่ของอาคาร ซี นะฮะความสูงก็สิบเมตรนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามนางสาววัฒนาสวดสมเป็นเจ้าของ ที่นะฮะนิติบุคคล
พร้อมกับขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของอาคารนะครับนี่ฮะวันเกิดเหตุ
ตกลงเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งของคืนวันจันทร์สามสิบเมษายนนะครับ
ข่าวออกมาตอนแรกบอกว่าตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งครึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรไปถึงกันอยากจะรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ฝนตกหนักด้วยนะครับเจ้าของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่นิติบุคคลของอาคารนะครับ
นางสาววัฒนาบอกว่าห้าทุ่มกว่าตอนที่อยู่ในห้องพัก
มีคนมาบอกว่ามีเด็กตกตึกก็รีบวิ่งไปดู
ไปเจอน้องดีดี้ก่อนคนแรกเลยนะฮะ
แล้วก็เห็นน้องลูก้าดานี่แล้วก็อเล็กซ์สี่พี่น้อง
ตกลงมาพร้อมกันพร้อมกับชามที่กระจัดกระจายอยู่ข้างล่างนะครับ
น้องอเล็กซ์นอนแน่นิ่งไปไม่รู้สึกตัวนะครับ
ก็ไปสอบถามน้องดีดี้พี่สาวคนโตที่ยังพอพูดคุยได้
ยังมีสติอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกว่าออกมาเก็บจานที่ระเบียงเพราะฝนตก
แล้วลื่นลุกขึ้นไม่ได้ก็เลยเรียกน้องให้มาช่วย
ซึ่งน้องที่เหลืออีกสามคนก็คงจะปีนขึ้นไปบนที่วางจาน
ต่อไม้อัดออกมายื่นจากระเบียง
มันมีตาข่ายเอาไว้กันนกพิราบนะครับ เพื่อจะช่วยกันดึงพี่สาว
แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการว่าไม้แผ่นเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวเด็กสี่คน ค่ะ
เด็กทั้งสี่คนก็เลยตกลงมาหมดนะครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่เกิดจากความสุขสนของเด็ก
อย่างที่มีบางคนไปพูดวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
เด็กชวนกันออกมานั่งเล่นที่ไม้อัดริมระเบียง
ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันดึกมากแล้ว
แล้วถามน้องคนที่เจ็บขาหักเนี่ยว่าทำไมเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นล่ะลูก
หล่นมาได้ยังไงเขาพูดคำเดียวว่าหนูมาเก็บจาน
คือว่าเขาลื่นหล่นแล้วเรียกน้องมาช่วย
ฝนตกหนักเขาจะเรียกคนข้างห้องหรืออะไรใครก็ไม่ได้ยินหรอก
มีอยู่ทางเดียวคือเรียกน้องใช่ค่ะ
น้องก็เลยขึ้นมาอยู่บน น่าจะปีนขึ้นไปเพื่อดึงอีกคนนึงขึ้นมา
เออด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการอะเออ
พี่ที่พี่คุยกับพี่สาวเขานะไม่ใช่ความสุขสน
ไม่ใช่ความที่ฉันมีพฤติกรรมที่ต้องมานั่งเล่นปีนป่าย
นั่นมันดึกแล้วเขาอยู่กันแบบช่วยเหลือกันอะ
แสดงว่าวันเกิดเหตุน้องทั้งสี่คนนี้อยู่ในห้องกันเพียงลำพัง
ยายเขาบอกอย่างนั้นคือวันที่พี่ไปดึงแขนยายเขาออกมา
ยายเขาพูดอยู่คำเดียวว่าหลานฉันน่ะนอนแล้วนอนแล้วฉันลงมาข้างล่าง
เหตุการณ์ช่วงหนึ่ง วินาทีหนึ่งที่มันเหมือนกับ ผู้ปกครอง
ออกไปทำธุระแป๊บนึงแล้วเด็กอยู่ตรงนี้นิดนึง

เวลาฝนตกหรือไปเก็บผ้า
มันเป็นช่วงนั้นไงมันไม่ใช่ว่าแบบ

แล้วพอพอเราคาดสายตานิดนึงแล้วมันเกิดขึ้นอะ
บอกว่าครอบครัวนี้มาอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณสองปีแล้ว
อยู่กันห้าคนก็คือลูกสี่คนกับแม่นะครับ
เด็กทุกคนก็มีนิสัยดีนะครับ
ส่วนตากับยายแล้วก็น้าสาวของเด็กอาศัยอยู่ที่อาคารเดียวกัน
แต่อยู่ชั้นหนึ่งอยู่มาก่อน
แล้วพอคุณแม่เขาเลิกกับคุณพ่อก็ตามมาอยู่ด้วยกันตอนหลัง
นี่คือภาพของน้องที่เนี่ยฮะเคยเล่นสนุกสนาน
เล่นกิจกรรมกับเพื่อนนะครับเก้าอี้ดนตรีนะครับ
ก็ ตลอดเวลาที่เจอเจอกันอยู่ที่ที่พักเนี่ยก็จะมียายเป็นคนดูแลเพราะว่าแม่ต้องไปทำงานนะครับ
พ่อทางคนที่อยู่ที่อาคารเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าไม่ได้ มาอยู่ด้วยไม่เคยเจอนะครับ ค่ะ
แต่เมื่อสี่เดือนที่แล้วมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งพร้อมกับทนายความ
มาติดต่อที่นิติบุคคลบอกว่าเป็นพ่อเด็กทั้งสี่
อยากจะรู้ว่าเด็กพักอยู่ห้องไหนอยากเจออยากจะช่วยเหลือ
แต่เจ้าหน้าที่นิติบุคคลบอกว่าไม่ได้บอกว่าอยู่ห้องไหน
เพราะว่ายายของเด็กเคยบอกไว้ว่าหากมีพ่อของหลานมาถาม
อย่าบอกนะว่าอยู่ที่นี่ เพราะไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้ากันขึ้น จะเป็นเด็กอัธยาศัยดี ร่าเริง แบบว่าแบบพูดจาเพราะแล้วก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีสัมมาคารวะ ไหว้สวัสดีพูดจาเพราะพูดครับพูดขาทุกครั้งแม่ไม่เคยบอกนะ
เคยพูดอะไรเลยก็คืออยู่กันปกติแต่เคยเคยมีเหตุการณ์อยู่ครั้งนึงก็คือว่าแต่พูดไม่รู้ว่าเป็นทางพ่อจริงหรือไม่จริง

เขามาบอกแต่ว่าเป็นฝั่งคุณพ่อต้องการจะมาหาเด็กกลุ่มนี้
แล้วถามว่าน้องคนนี้อยู่ห้องไหนอะไรยังไง
ทีนี้เขาก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าน้องอาจจะไปโรงเรียนช่วงนั้น
ทีนี้เขาก็เลยแบบมาหาแล้วก็ไม่ได้เจอกัน
ก็แค่นั้นมันมีมาหาครั้งหนึ่ง
เขามาแนะนำตัวเขาบอกว่าเป็นคนต่างชาติ
แล้วก็มากับทนายอีกหนึ่งคน
ทนายเขาทนายเขาแค่ฝากบอกไว้เฉย
ฝากบอกว่าถ้าเกิดว่าฝากบอกคุณแม่กับคุณตาคุณยายเขาหน่อยนะ
ว่าทางเราอะมาหาก็อยากเจอน้องอะไรประมาณเนี้ยเออ
เขามาบอกว่าเขาต้องการที่จะอยากช่วยเหลือ
อยากช่วยเหลือเราก็ถามว่าคุณพวกคุณไม่ได้ช่วยเหลือ

เขาบอกว่าเขาอยากช่วยเหลือแต่ทางคุณแม่เขาไม่ได้ยอมรับ
มีแต่ยายมาบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบคือถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่
หรือว่าช่วงที่แม่เขาไม่อยู่เนี่ยถ้าเกิดมาถามหา
อย่าเพิ่งไปบอกนะว่าอยู่ห้องไหน
เพราะว่าหนูก็ถามว่าทำไมยายถึงบอกอย่างนั้น
เพราะว่ายายก็บอกว่าเกรงว่าถ้าเด็กเผชิญหน้ากับทางพ่อโดยตรงเนี่ย

ของน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวติดสุราชอบทำร้ายลูกอะไรแบบเนี้ย เขาเขาไม่คือ

เขาไม่ได้ไม่ได้มาบอกเพียงแต่ว่าแบบ
คือแค่ไม่อยากให้เผชิญหน้าเด็กโดยตรงแค่นั้นเอง

ก็ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นี้เป็นคนแรก

ออกไปเก็บของเอาของไปเก็บ
หลังหอพักแล้วก็ได้ยินอะไรไม่รู้หล่นลงมาดังตุ๊บ
เขาบอกนึกว่าของหล่น นึกว่าของตกจากที่สูง
หันไปมองเห็นจานชาหมวกกันน็อกตกอยู่
ตอนแรกไม่เห็นคนนะคะก็ไม่สนใจ
ก็เก็บของต่อพอเดินกลับได้ยิน
ตอนนี้ได้ยินเสียงเด็กร้องก็ถึงเดินเข้าไปดู
ก็เห็นว่าโอ้โหเด็กสี่คนนอนกันอยู่ที่พื้น
ก็เลยรีบเข้าไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามคนมาช่วยค่ะ

โคมโคมลงมาแหละ

เราก็นึกว่าเอ้าใครทำของใส่รถเขาแล้ว
ว่าอยู่แต่ไม่ได้ไปดูนะ

ก็ทั้งจานทั้งช้อนหมวกกันน็อกอะไรอะ
ก็เยอะแตกกระจายเต็มไปหมด
แต่ไม่เห็นเด็กนะดูดิมองไม่เห็นเด็ก

มันตกข้างรถเขาไงแล้วมันมืดด้วย
เด็กร้องไห้นั่นแหละก็ได้ยินเสียง
ได้เข้าไปสอบถามน้อง
เข้าไปไม่ได้สอบแล้วไม่ได้สอบถาม
เราไปถึงก็ช็อกแล้วเราก็ช็อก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

แม้ว่าจะเป็นความโชคร้ายน่าสงสารเด็ก
แต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่พี่คนนี้เขาอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะแล้วก็โอ้โหวิ่งไปตามคนมาช่วย

เห็นแล้วตกใจไปรีบเรียกคนมาช่วยดีกว่านะคะ
คือถ้าช่วงเวลานั้นไม่มีใครอยู่เลยนะแล้วฝนตก
อาคารค่ะชื่อว่านางนุจรีพรมรุกชาตินะคะก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าจะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ช่วงเย็นของวันที่สามสิบเมษายน
ก่อนเกิดเหตุยังคุยกับแม่ของเด็ก

ช่วงค่ำก็เอาจดหมายไปส่งตามห้องต่าง
ก็ผ่านห้องนี้ผ่านห้องของเด็กนะ
ก็ได้ยินเสียงว่าเด็กเขาก็เล่นกันอยู่ในห้อง
ครับตกดึกเนี่ยมารู้ว่าเด็กทั้งสี่คน
ตกลงมาจากระเบียงแล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่ง
แม่บ้านของอาคารบอกว่าตกใจมาก
เพราะปกติจะคุยเล่นกับเด็กตลอดค่ะ วันที่หนึ่งตรงไหนนะ
เด็กทั้งสี่คนร่าเริงนิสัยดีมีสัมมาคารวะ
ดีมากค่ะพูดจานี่คะขาทุกคำ

คือดีแม่เขาก็สอนดีนะไอ้เรื่องตรงนี้
คืนนั้นที่น้องจะเสียก็ยังคุยกันอยู่เลยว่า
ตอนประมาณสี่โมงกว่าหนูก็ไปแจกจดหมายปกติเนอะ
แกก็ลงมาถึงหน้าตึกจะไปทำงาน
ก็ทักว่าอ้าวลูกยังไม่กลับเหรอ
ก็เลยบอกยังค่ะพี่โรงเรียนเปิดสิบหกนู่นแหละ

ก็พูดกับหนูหนูก็บอกว่าโอ๊ยพี่หนูคนเดียวก็ปวดหัว
พี่สี่คนนี้สุดยอดเลยนะพี่
หนูคนเดียวนี่หนูก็กรี๊ดบ้านแตกแล้วเนี่ย
แล้วก็หัวเราะกันเขาบอกพี่ไปทำงานก่อนนะอะไรปกติ
หนูก็แจกจดหมายขึ้นไปถึงชั้นสี่เนอะ

ก็ได้ยินเสียงเด็กเนอะสี่คนก็คุยกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของเขานั่นแหละ
แต่น่าจะมียายอยู่ด้วยตอนนั้น
หนูก็เดินแจกปกติไม่มีอะไร
จนมาถึงตอนเย็นนั่นแหละถึงรู้ข่าวห้าทุ่มถึงรู้ข่าว
เพราะมันเสียงรถโปรเต็กตึงหนูอยู่ฝั่งนี้จะไม่ได้ยินอะไรเลย
แต่เสียงรถดังมากแล้วก็วิ่งลงมาอีกทีหนึ่ง
ก็คือเห็นเขากำลังเอาขึ้นไปหมดแล้วไง
บอกว่าเป็นเด็กฝรั่งตกตึกสี่คน
ก็ตกใจแล้วเขาก็ถามว่าเด็กฝรั่งที่ไหนก็

เพราะว่าทำงานอยู่ที่นั่นก็มีแค่นี่แหละห้องนี้แหละ
ก็เท่ากับว่าข้อมูลของคนที่ไปเจอเหตุการณ์
หรือว่าคนที่ได้ถามน้องตั้งแต่ที่เกิดเหตุที่ตกลงมาคนแรก
กับข่าวสารต่างที่ออกมาว่าน้องบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้
หรือว่าใครบอกว่าเป็นแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ตรงกัน

ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องทั้งสามคนนะครับ
เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าดูเรื่องของคุณแม่กับคุณพ่อของเด็กก่อนนะครับ
วันนี้ตาของเด็กทั้งสี่คนที่ชื่อว่านายจี๊ดประกายแก้ว
ได้เปิดเผยถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับอดีตลูกเขยชาวต่างชาติ
ที่เป็นครูสอนภาษาชาวสวิตเซอร์แลนด์ บอกว่าทั้งคู่เลิกรากันมาสี่ปีแล้ว เพราะว่านายมาแชลเนี่ยมักจะทำร้ายร่างกายลูกสาว จนทำให้หลานๆเกิดความหวาดกลัวขนาดได้
เพียงชื่อนี้ก็เกิดอาการกลัวแล้ว นายมาแชลชอบจัดงานสังสรรค์ที่บ้านลูกสาว
พาหลานมาอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้
เพราะว่ายายกับตาอยู่ที่นี่จะได้ให้ยายเป็นคนดูแลเด็กด้วยเวลาออกไปทำงาน
ที่ผ่านมานายมาเชลไม่เคยรับผิดชอบส่งเงินเลี้ยงดูเลย
ลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่า นายมาแชลบอกกับพ่อแม่ของเขาที่อยู่ที่สวิสเซอร์แลนด์ว่า
ให้เงินส่งเสียเดือนละสามถึงสี่หมื่นบาททั้งที่ความจริงแล้วไม่เคยส่งเสียเลยแม้แต่บาทเดียว
กระทั่งนายมาเชลรู้ว่าหลานมีรายได้จากการไปเดินแบบเพราะว่าเป็นลูกครึ่งก็หน้าตาดีนะครับ
ก็จะมาขอลูกกลับไปเลี้ยงดูอยู่ด้วยคาดว่าสิ่งที่นายมาเชลทำนั้นก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์
ที่ต้องการหาจากลูกทั้งสี่คนเพราะเคยได้ยินว่ามีแผนจะนำหลานทั้งสี่คน
ให้คนอื่นอุปการะเลี้ยงดูด้วยเพื่อหวังจะเอาเงินสนับสนุน
โดยครอบครัวเคยบอกกับทางนิติของหอพักที่เขาดูแลพื้นที่อยู่
บอกว่าหากนายมาเชลมาถามหาเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ไหน
หลานก็คงไม่ต้องมาพบจุดจบแบบนี้

เวลามันมามาก็ทุบตีอะ แล้วทนอยู่ไหวเลยอยู่ได้เหรอ ต้องมาหนีมาอยู่นี่เลิกไปตั้งสี่ห้าปีแล้ว แล้วก็มันก็ไม่เคยส่งเสียเงินมาให้ลูกมันเจ้าเลย แล้วส่งเสียเนี่ยคือแม่เขาเนี่ยเขาเลี้ยงดูสี่คนเลยมาตลอดวันเนี้ยเขาทะเลาะกันเรื่องเขามีแฟนใหม่ไอ้อย่างนู้นอย่าง
ออกมา จะเอาลูกไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเกิดแม่เลี้ยงมันจะตีเอาอะไรอะไรเนี่ย แล้วแม่เลี้ยงนิสัยเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่รู้ข่าวว่าชอบเล่น การพนันเขาชอบกินเหล้า จัดงานปาร์ตี้
แล้วเด็กพวกนี้มันจะอยู่ยังไงอะ
เด็กมันยังเล็กอยู่อะไรอยู่ทำให้ผู้ใหญ่ทำสิ่งที่ไม่ดี

ผมไปหาที่ไรหลานสาวทุกคนเลยหลานทุกคนสี่คนโมเมหมดเลยโมแมไม่หมด นานๆจะไปหาทีผมดูเห็น
สงสารหลานเพราะคนข้างบ้านเขาบอกว่าแต่ผมไป ผมไปหาคนข้างบ้านก็บริจาคตังมาร้อยหนึ่งผมก็ยังสงสัยทำไมตังมาให้อะไอ้หลังไอ้หลังพ่อมันก็นิสัยมันก็เลี้ยงได้นะทำไมได้แบบนี้อดอยากว่าตังไปกินข้าวกินปลาผมก็ยังสงสัยแล้วมาต่อมาอีกหลายวันก็ไปอีกเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยไปเกาะรั้วข้างบ้านขอข้าวกิน แล้วอย่างนี้จะ
เด็กไปเหรอ อยากจะรู้ว่าห้ามนาวเด็กไปได้สี่คนเนี่ย

เอาไปส่งไปต่างประเทศน่ะประเทศเขาก็ว่า
คนนี้เอาไปให้พ่อแม่เลยแม่ดูแล

แล้วคนนี้ให้ไปอยู่อยู่คนละประเทศเลย
เด็กนั่นคิดมันแยกกันไปอะ

ผมก็หัวใจสลาย